ถ้าติดตามข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย

มันมีคนใช้ปืนกันเยอะจัง

ที่เสียชีวิตจากอาวุธปืนเนี่ย

ปรากฏว่าประเทศไทยและประเทศรุ่มน้ำโขงตอนล่างเป็นแหล่งใหญ่เลยครับ
เป็นแหล่งผลิต ยาเนี่ยส่งออกมากที่สุดในโลกเลยนะคุณผู้ชมฮะในเอเชียนี่แหละ
เขาเรียบเรียงมาจากสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ
ชี้ให้เห็นเลยว่าเมื่อกลางปีที่แล้วคุณผู้ชม
แก๊งค้ายาในเอเชียนั้นผลิตและส่งออกยาบ้าสู่ตลาดได้มากขึ้นเป็นประวัติการครับ
ถึงแม้ว่าตอนนั้นคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมกลางปีที่แล้ว ทั่วโลกเนี่ยเผชิญกับโควิด สิบเก้า
แต่พวกเขาก็มีวิธีหลบเลี่ยงจนสามารถจะส่งออกยาบ้าสู่ตลาดโลกได้
ในแหล่งผลิตและขนส่งนั้นส่วนใหญ่ ไม่ได้ไกลเลย
ประเทศเรานี่แหละครับคุณผู้ชมมาจากไทยและประเทศลุ่มน้ำโขงตอนล่าง
ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมไทยถึงมียาบ้าเยอะมากขนาดนี้แล้วราคาก็ถูกลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
อีกข้อมูลที่ผมเกริ่นไปก็คือสถิติการเสียชีวิตด้วยอาวุธปืนประจำปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้เลยนะนี่คุณผู้ชมดูเอา
พบว่าไทยเนี่ยติดอันดับ สิบห้า มีคนเสียชีวิตด้วยปืนจำนวน สองพันแปดร้อยสี่ คน และมีอัตราการเสียชีวิตเฉลี่ยนะ สามจุดเก้าหนึ่ง คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน อืม โอ้ย
อันนี้เรื่องของการเสียชีวิตด้วยอาวุธปืนใช่ไหม
แต่ถ้าสมมุติเกิดเรื่องของการครอบครองปืนเนี่ยคือน้ำแข็งก็เข้าไปดูสถิติค่ะ
บอกว่าไทยเรามีประชากรประมาณเจ็ดสิบล้านคนใช่ไหม
มีการครอบครองอาวุธปืนส่วนบุคคลประมาณสิบล้านกระบอก
แล้วในจำนวน สิบ ล้านกระบอกอะค่ะคุณผู้ชม ประมาณสัก สี่ ล้านกว่ากระบอกเนี่ยเป็นปืนที่ไม่ได้จดทะเบียนกับทางการ

ใช่ของเราเจ็ดสิบล้านครอบครองสิบล้าน
ของเขาประชากรห้าสิบกว่าล้านครอบครองแปดแสนกว่ากระบอก

ขณะที่บราซิลครับคุณผู้ชมครับบราซิล
เป็นประเทศที่มีจำนวนการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับปืนมากที่สุดในโลก

กว่า สี่หมื่นเก้าพัน คนครับ
รองลงมาคือสหรัฐอเมริกากว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คน
ตามมาด้วยเม็กซิโกอินเดียและโคลอมเบียครับ
ขณะที่ฟิลิปปินส์นะครับเป็นประเทศในอาเซียนที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตจากปืนมากที่สุด เก้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด คนครับ
มันอาจจะเป็นสองปัญหาที่ซ้อนกันอยู่นะ ทั้งเรื่องของการครอบครองปืนแล้วก็เรื่องของ การปราบปรามยาเสพติดด้วยคุณผู้ ชมฮะ ฮะอืม ครับ ค่ะใช่